เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ

แล้วก็มีคลื่นสูงบริเวณชายหาดต่างนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ปัจจุบันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้าครับผม
สถานการณ์แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างคะคุณอัธชัย
สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เริ่มขี้คายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
แต่เมื่อคืนช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีลมกับฝนค่อนข้างรุนแรง
โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในพื้นที่นะครับ มีฝนตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้จากการตรวจสอบสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งสามสามอ่าง
ในพื้นที่อำเภอบางสะพานก็ยังอยู่ในระดับปกติที่ยังพอรองรับน้ำได้นะครับผม
โดยระดับน้ำในคลองบางสะพานในช่วงสะพานวังยาว
โดยเมื่อช่วงสามนาฬิกาที่ผ่านมาได้ผ่านพ้นระดับวิกฤตไปแล้วที่ สี่จุดสาม เมตรนะครับ
ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมผิวการจราจรบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานวังยาวครับผม
เปิดพื้นผิวการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นอกจากจุดนั้นแล้วเนี่ยนะคะมีจุดอื่นไหมคะ
ที่น้ำท่วมขังแล้วก็รถไม่สามารถสัญจรได้
คือมวลน้ำจากก้อนที่ว่าอยู่ในจุดวิกฤตเมื่อคืน
ตอนนี้ไหลเข้าสู่ตัวอำเภอบางสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยที่ในตัวสะพานตรงโรงเรียนอนุบาลบางสะพานนะครับ
ล่าสุดระดับน้ำแตะอยู่ที่คอสะพาน
ก็คือที่ระดับหกเมตรแล้วครับผม

ถนนเนี่ยสามารถใช้การได้ตามปกติถูกไหมคะ?
ถนนในพื้นที่ตอนนี้ยังใช้การได้ตามปกติอยู่ครับผม ก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้การระบาย ค่ะ จุดที่ ค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้อาจจะมีน้ำน้ำเอ่อนิดนึงก็คงไม่ต้องตกใจอะไรครับในพื้นที่ ค่ะ ที่จุดอำเภอบางสะพานมีการเตรียมความพร้อมรับมือยังไงบ้างไหมคะ คือ มีเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนแล้วนี้ครับอยู่ที่ศูนย์บัญชาการ
เหตุการณ์ครับคอยรับคอยรับรับปัญหาแล้วก็ออกไปแก้ไขปัญหา
เหมือนกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักท่องเที่ยวมีผลกระทบบ้างไหมครับ
เพราะตามภาพที่เห็นเราเห็นพวกเศษขยะกิ่งมงกิ่งไม้นี่เต็มชายหาดเต็มถนนเลย
ประชาชนในพื้นที่ตอนนี้สิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ

ตอนนี้ในพื้นที่ก็คือ
ก็คือบริเวณหมู่ห้าแม่ลำพึงครับ
ที่ตามตามที่เห็นไปเมื่อในภาพครับ ค่ะ ครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือต้องรอระดับน้ำอยู่ในภาวะปกติก่อน
และเจ้าที่จากศูนย์ป้องกันภัยเขตสามนะครับจะระดมการสูบน้ำออกจากพื้นที่ให้หมด
แล้วจะเข้าไป เช็ค ตรวจสำรวจความเสียหายอีกทีหนึ่งครับ เออ ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องของต้องการที่จะให้สูบน้ำออกจากพื้นที่แล้ว
เรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ที่ต้องการร้องขอเป็นพิเศษมีอะไรไหมคะ

ยังไม่มีอะไรต้องการเป็นพิเศษเพราะว่าบางส่วนก็มีการเตรียมตัวล่วงหน้าก็คือสามารถขนทรัพย์สินออกมาได้
ค่ะคุณ เพราะว่าในจุดนี้ มีการเตรียมตัวล่วงหน้ามาแล้วประมาณ สองถึงสาม วันครับ

คุณอัธชัยคะเมื่อสักครู่มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่รองรับน้ำหลังจากนี้
เพราะว่าพอฝนมันมาน้ำมันก็เยอะ
มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรในการรองรับน้ำในการระบายน้ำหลังจากนี้คะ
หลังจากนี้ก็คงต้องเร่งผลักดันน้ำลงสู่ทะเลครับผม
ให้เร็วที่สุดหลังจากช่วงที่น้ำลดลงหลังจากช่วงที่น้ำสูงสุด

เจ้าหน้าที่ก็คงต้องเร่งดำเนินการผลักดันน้ำลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะและพื้นที่เก็บน้ำเขื่อนต่าง
เก็บน้ำต่างในพื้นที่พร้อมรองรับมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้เท่าที่เช็คดูเมื่อเช้าเนี่ยครับผมระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งสามตัว
ในพื้นที่อำเภอบางสะพานยังอยู่ในเกณฑ์ปกติครับผม
ซึ่งยังพอรองรับน้ำได้จากเทือกเขาตะนาวศรี

มีการประกาศเตือนเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ดินโครนถล่มดินสไลด์ในพื้นที่

ขอบคุณคุณอัธชัยนิธิศรีละตานนท์นะคะ

ที่จังหวัดประจวบคิริขันโดยรวมเนี่ยนะคะ

พื้นที่เป็นระดับแค่น้ำท่วมขัง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าหน้าที่จากทั่วประเทศเลย
ไปประจำจุด ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เพราะว่าบางจุดนี้เป็นจุดที่ทางน้ำจะไหลลงสู่ทะเล

ตอนนี้ภาพรวมสถานการณ์ค่อนข้างดีนะคะ